มาดูเรื่องราวของนพก้าวลูกรัก
คือคุณยายท่านหนึ่งเอาเต่ากระมาเลี้ยง๒๐ปีแล้วนะครับ

แต่ทีนี้ช่วงนี้เจ้านพก้าวป่วย
คุณยายก็ต้องให้เจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลเจ้านพก้าว
แต่เดี๋ยวดูนะคุณยายกับเจ้านพก้าวต้องจากกัน

คือเจ้านพก้าวต้องถูกนำไปดูแล
และที่สำคัญคือเต่ากระเป็นสัตว์คุ้มครองประเภทที่หนึ่ง
หากมีคนครอบครองหรือว่าเลี้ยงเอาไว้

คุณยายร้องห่มร้องไห้เอาเสื้อมาเช็ดน้ำตานะคะ
คือคุณยายนาอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะครับก็ร้องไห้
ลูกรักก็คือเจ้าเต่ากระในบ่อน้ำ

ใช่ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจอาการ

ไปดูแลต่อที่สถาบันวิทยาศาสตร์
สัตว์น้ำทางทะเลมหาวิทยาลัยบุรพาจังหวัดชนบุรีนะครับ
เต่ากระตัวนี้เป็นเต่าเพศเมียอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้ว
จากการตรวจสอบเบื้องต้นคือมีปัญหาหลายอย่าง
ทั้งกระดองผิดรูปอ้วน
แล้วก็อ้วนผิดปกติจากเต่ากระทั่วไป
ซึ่งเต่ากระทั่วไปมักจะมีรูปร่างเพลียว
อกจากนี้ยังพบว่าเริ่มมีอาการซึมนะครับ

ที่ยังอยู่ในอาการซึมเศร้าตลอดเวลาแล้วก็ร้องไห้ตลอดเลย
เสียใจที่ต้องยกเต่าตัวนี้ให้เจ้าหน้าที่ไป
คุณยายเล่าให้ฟังว่าเจอเต่าตัวนี้เมื่อประมาณ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว

ตอนนั้นตัวเท่าไหนเราก็ถาม
คุณยายบอกลองเปรียบเทียบเอาหลานตัวเท่าแก้วน้ำ

ยายเลี้ยงมันมาตั้งชื่อมันมาว่าเจ้านพก้าว
หลังจากเลี้ยงมันยี่สิบกว่าปีรักและผูกพัน
คือยายบอกรักเหมือนลูกเลยคุยกันทุกวันเลย
้อนอาหารให้ทุกวันป้อนลูกกุ้งแล้วก็ปลาเป็นอาหาร
ระยะหลังสังเกตเห็นเจ้านพก้าวเริ่มซึม

เพราะเต่ากระเป็นสัตว์คุ้มครองประเภทที่หนึ่ง
เลี้ยงเอาไว้ก็ถูกดำเนินคดีทีนี้แหละ
เจ้าหน้าที่ก็พาตัวเต่ากระไปรักษาตัวต่อ
คุณยายก็หวังว่ามันจะแข็งแรงขึ้นกว่านี้

แต่มันเป็นความรักความผูกพันไงคุณ